รายละเอียดผู้ป่วยรายแรกนิดหนึ่งนะฮะ
ก็จะว่าเป็นรายที่ไปตรวจแล้วเนี่ย นะ ไม่ตก
มีประเด็นว่าอาการยังไม่เข้าข่าย นะ
คุณหมอไม่ได้ตรวจเลือดนะ
เพื่อวิเคราะห์ว่ามีเชื้อหรือไม่นะ
ซึ่งขณะเดียวกันคนไข้ก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เอถ้าไม่มีเชื้อไม่มีก็เรียกอะไรไม่มีความเสี่ยง

ถ้าตรวจต้องจ่ายตังค์ แต่ค่าค่าตรวจนะ
คนไข้เลยขอรอกลับไปก่อน ถ้าเป็นรายนี้เนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ ชนที่เป็นปัญหาในขณะนี้เหมือนกันนะว่า
มีผู้ป่วยบางรายนะครับที่อาการครบนะครับ
ไข้ไอหวัดเจ็บคอนะฮะแต่อาการไม่เยอะนะฮะ
ต้องเรียนก่อนว่าอาการกลุ่มไม่เยอะ กลุ่มนี้เนี่ย
ซักประวัติเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ว่าไปพื้นที่เสี่ยงมาหรือเปล่า
นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า
อาจจะไม่ซักละเอียดหรือคนไข้อาจจะไม่ให้
ข้อมูลก็ตามนะเราก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดตัวนี้นะฮะ
ผมเรียนนะครับตอนนี้เรามีเคสเยอะมาก นะ
เคสแต่ละเคสเนี่ยมีรายละเอียดที่ต้องซักถามแต่ละรายเยอะด้วยนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะขาดตกในรายละเอียดว่าเอ๊ะ
คนไข้ไม่ออกไม่บอกหรือเป็นเพราะนะ

วินิจฉัยไปว่าเอ๊ะเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงก็เลยกลับไปก่อน
แต่มาอีกทีหนึ่งอาการหนัก อาการหนักคราวนี้ตรวจแล้วครับ
จริงถ้าไข้ไอหวัดครั้งแรกแล้วมีอาการหนักเช่นเจ็บหน้าอกหายใจหอบเหนื่อยเนี่ยจะรับการตรวจถูกไหมฮะ
จริงๆโดยข้อเท็จจริงนะครับว่ารายนี้เนี่ยจะอยู่ที่ปัญหาหลักที่เราเจอขณะนี้ในสถานการณ์บ้านเราเนาะ
ไปติดเชื้อหรือไปไปที่คลุกคลีกับใครที่ไหนมานะครับ
จริงๆแล้วหลายครั้งนะครับคนไข้ไม่ได้ให้ประวัติคุณหมอ
หรือคนไข้ไม่แน่ใจก็ไม่รู้นี่คือประเด็นเดียวกันเลยครับนะ
จึงทำให้เกิดปัญหาขณะนี้ว่าบางครั้งนะครับ
คนไข้ก่อนจะไปโรงพยาบาลเนี่ยคงต้อง ซักตัวเองให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ
ว่าตัวเองท่านเนี่ยวางไว้เลยก็ไปไหนไปไหนไปไหน
บางทีไปเจอแพทย์ปั๊บด้วยอารมณ์ตื่นเต้นด้วยความเครียด
กลัวจะเป็นโรคเลยไม่ได้บอกประวัติเหล่านี้นะฮะ
ก็เรียนย้ำว่าวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับต้องบอก
ขอให้ท่านเตรียมประวัติเหล่านี้ไม่พร้อม และผมเรียนย้ำนะครับ
ถ้าท่านพลาดประวัติเหล่านี้ด้วยเหตุผลว่าท่านกลัวว่าเป็น
แล้วไปแพร่คนอื่นนะครับมันจะเสียโอกาสท่านเองครับ
แล้วจะทำลายคนอื่นด้วยคือคุณหมอที่ไม่รู้ตัวด้วยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่า คนที่บอกว่าตัวเองไปไหนมาไหนเนี่ย
ผมคิดว่าวันนี้เขาคือคนดีนะฮะ ไม่ใช่คนร้ายที่ที่ปกปิดนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องย้ำกับสังคมครับวันนี้ต้องช่วยกัน
คุณหมอธรักษ์มีอะไรจะเพิ่มเติมเป็นนี้ไหม?